กล้วยปิ้ง อ๋อนี่ไงคุณผู้ชมก็บอกมากล้วยปิ้ง
แหมมันสบายอกสบายใจนะคะคุณผู้ชม
แต่ว่าร้านนี้คุณผู้ชมเขาขายมานานกว่าสามสิบปี

ไปค่ะบุกไปถึงร้านกล้วยปิ้งเตาถ่านนะคะ
อยู่ที่ริมถนนอินทวโรรสตะมนต์ศรีภูมิในตัวเมืองเชียงใหม่นี่แหละค่ะ

กล้วยรอปิ้งและปิ้งอยู่เนี่ยนะคะ

ขายกล้วยปิ้งสูตรโบราณมากว่าสามสิบปี
คุณยายบอกว่าเคล็ดลับอย่างหนึ่งก็คือการใช้เต่าอ้างโล่ค่ะ

จะได้มีความหอมแล้วก็ไฟอุ่นไฟเบากำลังดี

ซึ่งก็แตกต่างจากร้านอื่น
สมัยนี้เขาหันมาใช้เตาไฟฟ้ากันเพื่อความสะดวกนะคะ
แต่ว่ากล้วยของคุณยายเนี่ยนะคะก็พิเศษด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
เพราะจะนำกล้วยน้ำหวาและกล้วยหักมุกมาปิ้งอืม
เพราะฉะนั้นกล้วยที่ปิ้งด้วยเตาอ้างโล่
แล้วก็กล้วยหอกล้วยน้ำว้ากล้วยหักมุก
เอามาผสมผสานกันแล้วเนี่ยใช้กรรมวิธีแบบนี้แล้วก็ทำให้
ที่ปิ้งออกมานี่นะคะมีกลิ่นหอมแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของร้านคุณยายค่ะ
ส่วนวันไหนที่แหมขายไม่หมดนะคะ
คุณยายแมวเองก็จะนำไปแจกจ่ายให้กับบ้านพักคนชะลาในตัวเมืองเชียงใหม่
ให้ผู้สูงอายุเขาได้รับประทานกัน
คือคุณยายทำเผื่อแผ่ทำแจกเขาด้วยนะคะ
แล้วก็ทำขายด้วยแล้วก็ขายดีมากนะคะ
เพราะว่ากล้วยปิ้งเนี่ยนะคะคุณยายบอกว่าเป็นเมนูที่ทานง่าย
ทำมาจากกล้วยดีต่อสุขภาพนะคะ
แล้วตอนนี้เองค่ะคุณยายป่วย
คุณยายเนี่ยต้องใช้ไม้เท้าสี่ขามาพยุงตัวเอง
ไปทำงานไปขายกล้วยปิ้งทุกวันนะคะ
แต่ว่าก็ยังไม่ย่อท้อนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นคุณยายขยันขันแข็งแบบนี้

ใครอยากจะไปอุดหนุนไปชิมกล้วยปิ้งสูตรโบราณของคุณยาย
แล้วเราก็แวะเวียนกันไปได้นะคะ
อยู่ที่ถนนอินทวโรรสตำบลศรีภูมิในตัวเมืองเชียงใหม่
การันตีความอร่อยที่ขายมายาวนานกว่าสามสิบปีแล้ว

กล้วยมันก็จะมีความสุขหลายระดับใช่ไหมคะ
ถ้าสุกมากหน่อยมันก็จะนิ่ม
ถ้าหามแข็งหน่อยมันก็จะแบบไม่ค่อยเละ

อย่าลืมซื้อมาทานแล้วก็ฝากพวกเรา